ตลอดทั้งวันมานี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ติดตามในเรื่องของความสูญเสียของนักร้องดัง
แห่งยุค เก้าสิบ อย่างคุณโจบอยสเกาจากอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนั่นเองค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็หลายคนมีการโพสต์แสดงความอาลัยกันเต็มโซเชียลเลยนะคะ
แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหนาหูเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงนะคะสำหรับการจากไปของคุณโจธนัทฉิมท้วมหรือว่าโจบอยสเกล
ตวงบอยแบนชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันค่ะเมื่อคืนนี้
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะทางครอบครัวได้เคลื่อนศพของอดีตนักร้องดัง
ซึ่งนอกจากครอบครัวฉิมทวมและญาติสนิทนะคะก็มีคนบันเทิง
อย่างเช่นคุณดิบธนพงศ์เพื่อนสมาชิกวงบอยสเกาะ
เท่อุเทนพรมมิน สายฟ้าเศรษฐบุตร
สุกัญญามิเกล กู่เอกสิทธิ์ค่ะเดินทางมารดน้ำศพ
เพื่อร่วมไว้อาลัยแด่อดีตนักร้องดังเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
ทางด้านคุณพ่อสำริดฉิมท้วมก็เผยว่ารู้สึกช็อกกับการจากไปของลูกชาย
ที่จากไปอย่างกระทันหันค่ะ ที่ผ่านมาลูกชายนั้นก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ดูแลครอบครัวมาเป็นอย่างดีโดยตลอดค่ะ
เหมือนน้ำตามันตกใน ทำอะไรก็ไม่ถูกเลยมันสั่นไปหมดอะผมพูดอะไรไม่ออกเลยฮะคือว่าคล้ายๆมันช็อกอะ ช็อกแล้วก็น้ำตามันก็ไหลออกมาขอให้ลูกโจ จงไปสู่ที่สุคตินะ

ตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันมา
เพื่อนเองอย่างคุณโจไม่มีอาการป่วยหรือว่าพูดถึงเรื่องสุขภาพที่แย่แต่อย่างใดเลยนะคะ
ส่วนที่วันนี้คุณตะธานิตไม่ได้มานะคะเพราะว่าติดงานค่ะ
แต่ว่าจะเดินทางมาร่วมงานศพในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
บอกว่าขอโทษ ขอโทษแบบ บางทีแบบบางทีเนาะมันก็

มันก็มันก็ต้องมี
เชื่อผมแล้วก็แกคงมีความสุขที่ได้ร้องเพลงแกคงมีความสุขที่แบบ
เมื่อวานนี้มีแฟนคลับมาดูเขาร้องเพลงสามร้อยกว่าคน เพราะว่าแกคงมีความสุข
อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
จริงอยากจะให้มองตรงนี้ว่าไม่ควรจะไปโทษใครกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ทำตามที่ควรจะช่วยเหลือได้เต็มที่แล้วนะคะ
โดยโจนั้นเริ่มเข้าวงการจากการเป็นดาราวัยรุ่นนะคะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ชื่อดังมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นสยิมกึ๋ยกึ๋ยทูอันหนึ่งคิดถึงพอสังเกต
ก็คือตาชานิดและดิบธนพงศ์นี่แหละค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ติดตามบันเทิงไทยรัฐอยู่
ก็น่าจะเติบโตกันมาพร้อมกับเพลงฮิตของพวกเขาค่ะ
แล้วก็เพลงขอคืนค่ะเป็นเพลงสุดท้ายที่เจ้าตัวได้ทำหน้าที่ศิลปินบนเวที

หากความจริงใจ กำลังใจอาจจะสร้างใหม่ ไม่นานมันคงจะกลับมา วัน

ใครสักคนที่ไม่ใจร้าย ขอคืนเพราะมันเสียดาย ส่วนความรักนั้นฉันคงให้
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของคุณโจด้วยนะคะ

อยู่เป็นกำลังใจกับทุกคนที่รักคุณโจนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
เชื่อว่าผลงานนะคะของคุณโจค่ะ
ก็จะอยู่ในใจของแฟนตลอดไป
โดยเฉพาะแฟนๆยุค เก้าสิบ นะคะ